ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้า
เรื่องราวของน้องนาดาหน่อย

เมื่อวานนี้มีคนไปเจอศพน้องนะฮะ

ไปเจอศพของเด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้เนี่ย

คือเขาตามหากันแบบตลอดเลยอะ
น้องหายจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็นสิบสี่พฤษภาคม

พ่อก็กำลังวุ่นวายเรื่องการขายของอยู่

ก็ไปแจ้งความเอาไว้กับสพตันหยงนะครับ
เกรงว่าลูกเนี่ยจะถูกลักพาตัวนะครับสุดท้ายเนี่ยมาเจอเมื่อวานนี้นะฮะอยู่ในแอ่งน้ำที่เป็นแอ่งน้ำทุ่งย่าเลี้ยงสัตว์
ในพื้นที่บ้านใหม่หมู่ห้าตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ
และน้องเสียชีวิตแล้ว ห่างจากบ้านแค่ห้าร้อยเมตรเองฮะ
ตอนที่มาเจอร่างน้องเนี่ยน้องนาดานะครับอายุสามขวบสวมเสื้อตัวเดียว
มันก็เลยต้องสืบสวนกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือถ้าเด็กจะวิ่งเล่นมาแล้วก็มาตกแอ่งน้ำแล้วเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
ใช่เพราะว่าครอบครัวบอกเลยว่าน้องถอดเองไม่ได้

ท่านผู้ชมครับ พันตำรวจเอกมาตอฮามูนะภูมิกับการสพตันหยง
บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้เก็บรวบรวมหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับ
โดยห่างจากจุดที่เจอ ศพน้องนาดาห้าสิบเมตรเนี่ย
คาดว่าเด็กเนี่ยต้องถูกคนร้ายอุ้มมานะฮะ
แล้วคนร้ายได้กระทำชำราวเด็ก
จากนั้นก็เอาเด็กเนี่ยไปทิ้งไว้ในแอ่งน้ำ
สุดท้ายเด็กเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งมันจะมีรอยเท้าของคนร้ายอยู่ด้วยแถวนั้นนะครับ
แล้วก็มีคราบเลือดด้วยนะครับ

ลงพื้นที่ไปสืบสวนเนี่ยนะฮะเพื่อติดตามหาตัวผู้ต้องสงสัยนะครับ
รัศมีสองกิโลเมตรห่างจากจุดเกิดเหตุ
ไปควบคุมตัวผู้ชายในพื้นที่หมู่บ้านที่เป็นคนต้องสงสัยมาได้ ห้าคนด้วยกันนะฮะ
คนแรกเจ้าหน้าที่สอบสวนแล้วนะครับไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
เพื่อรอเปรียบเทียบกับสิ่งต่างที่เจอในร่างกายของน้อง
อีกสามคน มีประวัติเรื่องของการเสพยาเสพติด สองในสามเป็นพี่น้องกันนะ
อีกคนนึงเนี่ยเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้ปีหนึ่งในคดียาเสพติด
ก็เลยแยกสอบนะฮะแล้วก็ไปเจอว่ามีคนนึงเนี่ยปัสสาวะสีม่วง
คือเพิ่งเสพยาด้วยก็เลยถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดไปก่อน
หรือว่าในร่างกายของเด็กก็ต้องเรียกมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับ
เบื้องต้นนะฮะ พบว่าหนึ่งในสองที่เป็นพี่น้องกันเนี่ย
แล้วเจอสารเสพติดเนี่ยมีพิรุษมีพิรุธหลายอย่างนะครับ
ในส่วนของผู้ต้องสัยที่เป็นพี่น้องกันนะฮะ
วันนี้คุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ลงพื้นที่ไปนะฮะไปตามเรื่องนี้นะครับที่นราธิวาส
ได้คุยกับหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวแล้วก็ทางพมของจังหวัดนราธิวาสด้วย
เพื่อจะสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็มาช่วยเหลือครอบครัวของน้องนาดาด้วยนะครับ
ซึ่งเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับเบื้องต้นผลอย่างละเอียดเนี่ยยังไม่ออกมานะฮะ
แล้วก็ต้องรอดูว่าจะตรวจได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ
เนื่องจากสภาพของเด็กก็ถูกแช่น้ำเอาไว้นะครับ
ล่าสุดเนี่ย ตำรวจก็เชิญตัวผู้ต้องสงสัยห้าคนมาเก็บ ดี เอ็น เอ ไปเรียบร้อยนะครับ
การดำเนินคดีต่างก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็ต้องไปไล่หาหลักฐานเพิ่มเติมพวกกล้องวงจรปิด
ตามบ้านพักของชาวบ้านในระแวกจุดเกิดเหตุ
คือบางจุดก็ไปเจอนะฮะแต่ว่าภาพมันไม่ชัดนะฮะ

คุณปวีนาลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นจุดที่เป็น จุดรกทึบแล้วก็เป็นเนินด้วย
ขวบไม่น่าจะเดินมาถึงนะครับ
เดี๋ยวลองฟังคุณปวีนาหน่อยนะฮะ ทำเนี่ยเป็นคนที่โหดเหี้ยมเกินมนุษย์เป็นอมนุษย์จริงๆนะคะซึ่งเรารับไม่ได้จริงๆและไม่อยากที่จะเกิดใน ในที่ไหน ก็ตามในผืนแผ่น
แต่ผลชนสูตรที่ ออกมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
การเสียชีวิตชัดเจนเนี่ยต้องรอผลการตรวจยืนยันจากทาง คุณหมอก่อนนะฮะ
ชุดสืบสวนตอนนี้ก็กำชับเกี่ยวกับเรื่องการตรวจดีเอนเอผู้ต้องสงสัยทุกคนนะครับ
ถ้าผลออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็จะรู้ทันที
ถ้าเกิดตรงกับดีเอนเอของห้าคนที่เป็นผู้ต้องสงสัย
ส่วนข้อสงสัยที่พ่อของเด็กบอกว่าคนก่อเหตุ
อาจจะเป็นคนที่มาซื้อข้าวเกลียบที่ร้านหรือเปล่า

ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
แล้วรอความชัดเจนจากเรื่องการตรวจศพชนะสูตรศพอย่างละเอียดด้วย